ฉันจะพาไปคนไปดูกลุ่มคนที่เขาถูกกันเป็นหมู่คณะ
ชาวบ้านอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองจำได้ไหมว่าที่นี่เกิดอะไรขึ้น
ข่าวที่คุณเล่าไปไงบิ๊กไบท์ที่ฝรั่งเสียชีวิตนะคะ
ชาวบ้านบ้านฉางเนี่ยเขาก็แหมเห็นข่าวนี้มันเป็นโค้งฮิตอะเนาะ
ก็พากันไปซื้อเลขห้าแปดกันเนี่ยค่ะถูกกันเป็นแถวเลยคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้คืออุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นนะคะที่เป็นรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
คาวาซากิแซดพันที่ชาวอเมริกันขี่มากับสาวไทยแหกโค้
แล้วก็เสียชีวิตบนถนนสายศูนย์การค้าบ้านฉาง
เมื่อกลางดึกยี่สิบสามกรกฎาคมค่ะอย่างที่บอกว่าร่างของทั้งคู่เนี่ย
พอกู้ภัยเขาเคลื่อนย้ายร่างไปเรียบร้อยแล้วเอ๊ะทั้งคู่นอนทับเลขห้าแปดอยู่
ชาวบ้านก็เชื่อว่าเนี่ยมันต้องเป็นความเฮียนของสถานที่แน่เลย
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีคนขี่บิ๊กไบท์แหกโค้งตรงนี้แล้วก็เสียชีวิตมาแล้วเหมือนกัน
พอเห็นแบบนี้ยิ่งใกล้หวยออกแบบนี้ซื้อกันใหญ่เลยค่ะ
หากันจนเกลี้ยงแผงค่ะ
บางคนที่หาซื้อไม่ได้นะหนีไปซื้อนอกระบบก็มี
เขาบอกเจ้ามืออั้นมากเลยเลขนี้แต่ก็ไปตามหากันมาจนได้อะค่ะ
แล้วพอประกาศผลสลากินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมออกมาปุ๊บ
เฮกันเป็นหมู่คณะเลย ถูกกันไปตามๆกันนะคะเลขห้าแปดเขาบอกตรงเป๊ะเป๊ะ ใช่
นายสุทนสุขล้นเหลือวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างหน้าโรงเรียนวัดบ้านฉาง
ที่เป็นคนพาผู้สื่อข่าวไปดูจุดเกิดเหตุเขาก็บอกว่าเออขอบคุณ
ขอบคุณที่เลขห้าแปดนี้ให้โชคและขอทำบุญให้กับผู้เสียชีวิตที่เกิดเหตุการณ์ประสบเหตุตรงนี้ด้วย
แสดงความดีใจกับคนที่แทงห้าแปดถูกนะฮะครับก็อย่าลืมครับทำบุญที่ส่วนกุศลให้กับ ผู้ที่วายชนด้วยนะครับ ครับผมฝากไว้ตรงนี้ครับ ก็อย่าหลงอย่างงมงายกันนะครับ เอาแค่สนุกสนานนะครับ เป็นได้ลุ้นกันต้นเดือนปลายเดือน มันเป็นวิถีของคน
อยากมีอยากมั่งมาแล้ว อืมอะยินดีด้วยแล้วกันเดี๋ยวผมจะไปทำบุญให้เพราะว่าผมเห็นจากข่าวนี้เหมือนกัน
ตอนนั้นอ่านข่าวเล่าเองก็เลยเอาไปซื้อตามก็เลยถูกมาลอตเตอรี่นะฮะ